ไปดูการกระตุ้นนะครับแฟนแล้วก็ความหวังของนุรุน
ศรียันเกมกับการรับใช้ทีมชาติไทยก่อนจะเปิดบ้านพบกับ
มาเลเซียในรอบรองชนะเลิศนัดที่สองของศึกอาเซียน
ครับก็บอกว่าเป็นเกมที่สำคัญมากแล้วก็ห้ามเสีย
เกมที่ตรงกับวันที่ห้าธันวาคมด้วยซึ่งเป็นวันคล้ายวันเฉลิม
ชนพรรษาของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
หรือว่าในหลวงราชการที่เก้าของพวกเรานะครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนนั้น
เชียร์กันให้เต็มสนามเพราะว่านี่ถือว่าเป็นวันชาติอีกหนึ่งวันของคนไทยครับ

ทีมไทยจะเล่นกับมาเลเซียที่ราชมังคลากีฬาสถานวันพุธที่ห้าธันวาคมนี้เวลาหนึ่งทุ่ม
เกมแรกเราบุกไปเสมอกับมาเลเซียมาศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ